ทีนี้มาดูความเดือดร้อนของพี่น้องชาวพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
ฉันก็ไม่รู้นะว่าทนกันมาได้ไงสิบยี่สิบปีแล้วค่ะ
คือหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟ

ลูกกอล์ฟค่ะตกที่หลังคาบ้านบ้างตกที่หน้าบ้านบ้าง

ตอนแรกสนามกอล์ฟก็ส่งช่างมาซ่อมให้
หลังเอาเครื่องมือมาให้ซ่อมเองเถอะจ้ะ
ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าไม่ทนแล้วนะเป็นความเดือดร้อนค่ะ
ไม่ต้องปักหมุดกันนิดนึงนะคะจุดเกิดเหตุก็คือ
ในชุมชนหมู่เก้าซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหกทับสี่ขีดหนึ่ง
ตำบลบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ชุมชนแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณหลังสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งค่ะ
หนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนก็คือคุณธนารักษ์อยู่คงเล่าบอกว่า
ชาวชุมชนที่นี่เขาเดือดร้อนกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ
นอกจากจะมีลูกก๊อฟแล้วเนี่ยวันดีคืนดีก็ไม่รู้มีอะไรอีกอะค่ะ
ชาวชุมชนเดือดร้อนมีลูกกอล์ฟเนี่ยปลิวมาถูกบ้านถูกรถยนต์เสียหายหลายครั้ง
ล่าสุดเอาอีกแล้วนี่คุณเขาเก็บได้เป็นถุงแบบนี้ค่ะ
และคุณถ้าเคยจับเนี่ยนะลูกนึงเนี่ยมันหนัก
มันหนักนะมันหนักนะมันแข็งด้วยนะ
ล่าสุดเกิดอีกแล้วนะคะสองวันก่อนยี่สิบพฤษภาคม
กอล์ฟค่ะตกเฉียวหน้าบ้านของเขาค่ะ
เฉียวหน้าลูกของเขาที่อยู่หน้าบ้าน
คุณ เฉียวหน้าลูกที่อยู่หน้าบ้าน

มันมันเป็นความเดือดร้อนของชุมชนชุมชนนี้มานานมาก
ก็คือยังไงเหมือนว่าปล่อยให้เด็กออกมาเดินเล่นไม่ได้
มาวิ่งเล่นไม่ได้ช่วงเย็นนี่คือแบบมาห้าหกลูกอย่างเงี้ย
คือข้ามมาเลยเหรอข้ามมาเลยช่วงเย็นเนี่ยห้าโมงหกโมงเนี่ย
ล่าสุดก็คือโดนบานเกตผมเมื่อวาน
เช่นเดียวกับชาวบ้านอีกคนหนึ่งในชุมชนเดียวกัน
ชื่อว่าคุณธนากรบอกว่าลูกกอล์ฟที่ปลิวตกมาที่บ้านเนี่ย
ตกเป็นประจำโดยเฉพาะช่วงเย็น
แรกพอเกิดความเสียหายทางสนามกอล์ฟ
ก็จะส่งช่างมาเปลี่ยนมาซ่อมแซมบ้านให้
แต่หลังค่ะนำเพียงอุปกรณ์มาให้
แล้วให้เจ้าของบ้านเปลี่ยนเองซ่อมเองนะคะ
แล้วก็ต้องอยู่กันแบบนี้หวาดระแวงนะคะ
เกรงว่าลูกกอล์ฟจะปลิวมาถูกเด็กจนได้รับอันตราย
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคุณคุณนับดูซิว่าประมาณกี่ลูก
แล้วเชื่อไหมว่าลูกก๊อฟเหล่านี้ทางเจ้าของสนามเนี่ย
เขาให้คนนะมาขอซื้อลูกละสองบาท
มันเยอะขนาดไหนคุณคิดดูนะลูกละสองบาท
คุณธนากรบอกว่าขายไปได้ครั้งก่อนเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทหารสองสิ
ลูกเออผ่านสองเกินนะเกินเจ็ดร้อยห้าสิบลูกไหม
ใช่คิดดูเจ็ดร้อยห้าสิบลูกอะค่ะแล้วบ่ายเมื่อวานเนี้ย
ทางเทศบาลเมืองรัฐหลวงก็จะส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
นัดกับผู้ประกอบการตัวแทนชาวบ้านเอาล่ะก็ต้องคุยกันแล้วค่ะ
ปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไงได้บ้างจะทำยังไงได้บ้าง
ความเดือดร้อนของชาวบ้านที่พระประแดงแบบนี้

ใช่จะทำอย่างไรได้บ้าง
แล้วได้ข้อมูลแล้วได้มติแล้วก็ต้องเอาไปทำด้วย

มันอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ